สาวมาโพสต์ออนไลน์นะคะ

จะย้ายบริษัทใหม่แต่ว่าบริษัทเก่าเนี่ย
ยื้อไม่จ่ายค่าแรงแล้วก็บอกว่า

แล้วก็เพื่อนที่ต้องการจะลาออกเหมือนกันค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพที่ลูกของรอปภท่านนี้

เล่าเรื่องราวทวงความยุติธรรมให้กับพ่อ
ซึ่งทำงานเป็นรอปภอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ

คือหมู่บ้านที่เขาทำงานอยู่เนี่ยเขาจ้างบริษัทนี้

ก็เลยต้องลาออกแล้วไปอยู่กับอีกบริษัทหนึ่งนะคะ
แต่ว่าบริษัทเก่าที่พ่อไปลาออกเนี่ย

แล้วหลอกให้ไปเคลียร์และรับค่าแรงที่บริษัท
จากนั้นก็รุมทำร้ายแล้วก็ข่มขู่นะคะ
บอกว่าไม่ใช่แค่พ่อของเธอคนเดียวที่ถูกทำร้าย
เพื่อนของพ่ออีกสามคนที่ตัดสินใจลาออกพร้อมกัน

ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเที่ยงครึ่งที่ผ่านมา
พนักงานรักษาความปลอดภัยและพวกรวมสี่คนที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย
ไปที่สอนอหัวหมากค่ะคุณผู้ชม
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน
ก็แจ้งความเอาไว้นะคะว่าถูกชายชะกัน
ที่บริษัทรักษาความปลอดภัยย่านรามคำแหงซอยสี่
รุมทำร้ายร่างกายเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมา
นายอนันตชัยปิยธีรวัตรบอกว่า

วันนั้นเนี่ยจะไปรับเงินเดือนงวดสุดท้ายที่บริษัท

พอไปถึงผู้จัดการฝ่ายกำลังพลของบริษัท

หลังจากนั้นไม่นานค่ะมีชายชะกันประมาณ หกเจ็ด คน
หมวกกันน็อกคือตั้งใจปิดบังใบหน้านะคะ
มีอาวุธด้วยเข้ามาแล้วก็เข้ามายึดมือถือของทุกคน
รุมทำร้ายร่างกายทั้งกระทืบทั้งเตะทั้งต่อย
ระหว่างเกิดเหตุเนี่ยพนักงานคนอื่นที่อยู่ในบริษัทเนี่ยก็เห็นนะ
แต่ว่าไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยค่ะ
ซึ่งโดยส่วนตัวเขาเนี่ยเขาบอกเขาคาดว่าน่าจะโดนทำร้าย
เพราะว่าที่พวกเขาลาออกนั่นแหละค่ะ มีการนัดหมายครับผม นัดหมายเข้าไปรับเงินครับผมแล้วก็จะมีการนัดคุย
พอเข้าไปแล้วก็เจอผู้การฝ่ายกำลังพลครับผมผู้การเมธีครับผมเขาก็จะเป็นคนประสานงานทุกอย่างครับผม เป็นร้อยตำรวจโทครับผมแต่เป็นเหมือนน่าจะเป็นของบริษัทเขาจ้างมาครับผมเขาให้แนะนำให้เข้าไปรอที่ห้อง
พวกผมก็เลยเข้าไปรอที่ห้อง
แล้วคราวนี้ก็มีพวกชายครับผมเข้ามา

ผมผมก็มีการใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าใส่หมวกใส่อะไร
ผมพกถืออาวุธเข้ามาด้วยครับผม
พวกกระบองพวกไม้พวกดิ้วพวกอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็มีการทำร้ายร่างกายแล้วก็มีการข่มขู่ครับผม
อย่าเห็นอย่าให้รู้นะว่ากลับไปทำงานที่เดิมมันอีกประมาณนี้ผม
เนี่ยค่ะคือผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกเขาโดนรุมทำร้าย
ในบริษัทในห้องของบริษัทนะคะ
มาดูทางฝั่งบริษัทบ้างค่ะตอบเรื่องนี้ยังไง
มนูลทองทิพย์นะคะเจ้าของบริษัทรักษาความปลอดภัย

ชายชะกันหกเจ็ดคนที่เข้ามาทำร้ายผู้เสียหาย

และบริษัทไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ
โดยวันเกิดเหตุนัดรอปภในสังกัดมารับเงิน
วันนั้นก็เลยมีคนเข้ามาในบริษัทค่อนข้างเยอะค่ะ
พอถามถึงกล้องวงจรปิดในบริษัทนะคะ
เขาก็บอกว่าในบริษัทมีกล้องวงจรปิด
แต่ว่าใช้การไม่ได้มานานมากแล้วค่ะ